คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคนหัวร้อน

น้ำตาทำหน้าซึมรู้เท่าไม่ถึงการ

เสมอเสมอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน

คลิปได้หนุ่มแว่นหัวร้อนขับเก๋งไปปาดรถตู้จากนั้นถือปืนลงไปด่าด่าอย่างนั้นอย่างนี้พร้อมข่มขู่คนขับรถตู้โดยไม่เกรงสายตาชาวบ้านกับนัก
ท่องเที่ยว เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนาจอมเทียนสายสองพัทยาจังหวัดชลบุรี หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปไม่นานตำรวจ

กลัวก็เลยยืนนิ่งไม่ตอบโต้สุดท้ายก็แยกย้ายไปนะฝ่ายนายพิเศษ
คุณหนุ่มแว่นยอมรับผิดแล้วครับนี่นายคนนี้ผมขอโทษครับ
กับสิ่งที่ทำลงไป ส่วนปืนที่เห็นในคลิปเป็นปืนปลอมเป็น
บีบีกันค่ะซื้อติดรถเอาไว้เพราะเคยถูกทำร้าย
พยายามชิงทรัพย์มาก่อนก็เลยต้องป้องกันตัว สุดท้ายไง
การ์ดยกมือไหว้ขอโทษและขอโทษสังคมด้วยครับอะไปดู
บรรยากาศช่วงนี้นะฮะ ฝากขอโทษครับผมขอโทษแล้วก็

เป็นคนอย่างนั้นจริง มีปากเสียงตั้งแต่คำแรกหนึ่งนาทีหนึ่งนา
ยังไม่ทันต้องเบรกหรอกต้องโชว์มาขู่อย่างที่เคยเห็นในโซเชียลนะ
เพราะผม พยายามจะเข้าไปในเว็บไซต์ดังๆเลยครับ
โอ้โหไม่รู้การจับมือมันมันจริงใจหรือแค่เป็นการเซ็ตขึ้นมาเนอะ
ก็คือจับมือกันยอมความกันแต่สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องไปแล้วนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายก็ทำความเข้าใจกันขอโทษกันเรียบร้อยจับมงจับมือ
แต่ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานุ่มแว่นคนนี้ไป
มีความผิดตามพรบจราจรและข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
ถ้าเป็นสิ่งเทียมอาวุธก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
สุดท้ายก็ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยกระเช้าเคล้าน้ำตาขาดยามาซึมเศร้าและรู้เท่าไม่ถึงการ

แต่ว่าสุดท้ายก็มาเป็นแบบนี้นะคะไม่ทำแต่แรกแต่ดีกว่านะ